เพราะว่าวินาทีที่เราได้เห็นภาพว่า
ทั้งสิบสามคนปลอดภัยดี
เป็นภาพจากที่นักดำน้ำชาวอังกฤษไปเจอ
แล้วก็โอ้โหน้ำตาไหลกันทั้งประเทศ
ทีนี้เนี่ยนักดำน้ำชาวอังกฤษทั้งสองคนนี้นะคะ
ตอนนี้ชื่อแบบอยู่ในใจคนไทยทุกคนแล้ว

ฝีมือการดำน้ำแบบระดับโลก

ฟุตบอลโลกที่รัสเซียเดี๋ยวเชียร์อังกฤษก็แล้วกัน
เพราะว่านักดำน้ำสองคนนี้ใช่ไหม ใช่

อย่างที่บอกว่าเป็นภาพที่เรียกรอยยิ้ม

พอเราได้เห็นภาพว่าทั้งสิบสามคนทีมหมูป่า

ว่าทั้งสองคนนี้เขาเป็นใคร

ฝีมือในการดำน้ำของเขาเป็นยังไง
ทำไมถึงโอ้โหต้องบอกว่าเป็นฝีมือระดับต้นของโลกเลย

นี่คือริกสแตนตันกับจอห์นโวเลนเทนนะคะ
ทั้งคู่มาเมืองไทยสัปดาห์ที่แล้วนะคะ

คือทางรัฐบาลไทยขอไป
ขอไปที่หน่วยงานต้นสังกัดของพวกเขา
ก็คือสภากู้ภัยถ้ำในอังกฤษ
คือการทำงานของเขาเนี่ยก็เพื่อไปช่วยเหลือ
ไม่ว่าจะเป็นนักผจญภัยนักเดินทาง
ใครก็ตามที่ไปติดอยู่ในลักษณะแบบนี้ค่ะ
เขาจะช่วยเหลือแบบนี้ไปทั่วโลกนะคะ
มาช่วยหาหมูป่าเนี่ยทั้งสิบสามคนในถ้ำหลวงที่จังหวัดเชียงราย
นายสแตนตันเนี่ยค่ะเขาอายุห้าสิบกว่าแล้วนะคะ
เป็นเจ้าหน้าที่ดับเพลิง
เป็นหนึ่งในผู้เชี่ยวชาญการดำน้ำภายในถ้ำมือดีที่สุดคนนึงเลยค่ะ
ประสบการณ์ทำงานกู้ภัยในถ้ำเนี่ยกว่าสามสิบห้าปี นี่ โอ้โห

นี่แข็งแรงมากนะถึงขั้นแบบลุยถ้ำดำน้ำได้กัน

เมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า นายสแตนตันได้รับเครื่องราชอิสริยภรณ์แห่งจักรวรรดิบริติชนะคะ
เป็นการยกย่องการทำหน้าที่ทั้งนักดับเพลิงทั้งเจ้าหน้าที่กู้ภัยถ้ำ
นี่ไม่ใช่ครั้งแรกนะคะที่สแตนตันเขาได้รับรางวัลอันทรงเกียรติแบบนี้
เพราะว่าถ้าย้อนกลับไปปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ เขาได้รับการโหวตให้เป็นฮีโร่แห่งปี
จากนักดับเพลิงที่เป็นเพื่อนร่วมงานนะคะ
คือนักดับเพลิงทุกคนเขาโหวตเลยว่าเนี่ยนายสแตนตันเนี่ยเป็นฮีโร่แห่งปีนี้เลย
จากความพยายามในการกู้ภัยถ้ำในฝรั่งเศสก็คือในปี สองพันห้าร้อย
ปี ห้าสาม ห้าสี่ ห้าห้า เนี่ยโอ้โหรางวัลอันทรงเกียรติเยอะเลยค่ะ
ส่วนอีกหนึ่งคนนะคะโวแลนเทนนะคะนักประดาน้ำชาวอังกฤษที่อยู่ในคลิปด้วยนะคะ

เขาใช้เวลาว่างร่วมวิ่งมาราธอนอยู่ในเมืองบริสตอลนะคะ
ในการนำเอาอากาศที่หายใจแล้วกลับมาเป็นออกซิเจนที่ใช้ได้ใหม่สำหรับการดำน้ำ
นี่ก็เลยเชื่อว่าทั้งคู่เนี่ยค่ะเขาใช้ทักษะนี้
มาใช้ในการสำรวจเส้นทางในถ้ำหลวง
ก็เลยทำให้ปฏิบัติภารกิจของพวกเขาประสบความสำเร็จได้ใจคนไทยทั้งประเทศ
ทั้งสองคนนี้อยู่ในหัวใจของคนไทยทุกคนเรียบร้อยแล้วนะคะ

ก็ไม่เห็นเขาเลยจนกระทั่งเขาเจอเนี่ย